สไลด์ไอจีเข้าไปเฟซบุ๊คเข้าไปจะเห็นดารานะเขาชอบเที่ยวนะ
ไปเที่ยวภูเขาบ้างไปเที่ยวทะเลบ้างนะคุณผู้ชม
ชอบเที่ยวก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ไปยังไงไปให้ได้งาน
ทำยูทูปไปเลยคุณผู้ชมเออนะคะ
ไปเที่ยวด้วยได้งานด้วยปังเลยจ้ะ

เวียสุกลวัฒน์ค่ะเริ่มกันที่พระเอกมาสเข้มคนนี้เลยแห่งวิกหมอชิดนะคะ
อย่างพี่เวียนะถ้าใครที่ติดตามแล้วก็เป็นแฟนคลับพี่เวียตัวจริงเนี่ย
ทราบกันดีเลยว่าก่อนหน้านี้ประมาณปีกว่า
พี่เวียเขาเคยทำรายการท่องเที่ยวชื่อว่าเวียเคชั่น
คุ้นไหมเป็นการเรียนเสียงค่ะคำว่า workation นั่นแหละ
แล้วก็เติมชื่อพี่เวียเข้าไป

หายไปพักใหญ่ค่ะล่าสุดพี่เวียคัมแบ็คกลับมาแล้วนะ
ลุยทำคอนเทนต์ใหม่เต็มที่เลย
พี่เวียเนี่ยบอกว่ารอบนี้เอาจริงแล้วนะจ๊ะ
เพราะว่ากลัวแฟนอาจจะลืมหน้าลืมตากันโถพ่อคุณ
เลยอยากมีพื้นที่เอาไว้ค่ะแบ่งปันไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
ในช่วงที่ยังไม่มีผลงานละครออกมานะคะ
เผื่อวันไหนแฟนคิดถึงเนี่ยโอ้คิดถึงพี่เวีย
สถานที่ที่พี่เวียเขาเลือกไปพักผ่อนเนี่ย
ช่วงนี้ก็ยังต้องเป็นประเทศไทยไปก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปฟังพี่เวียฝากเนื้อฝากตัวกับผลงาน
ให้แฟนสักหน่อยแล้วกันกับเวียเคชั่นจ้า
เราเองก็อยากจะแบบเออ
ไหนไปเที่ยวก็อยากจะแบบว่าเอามาฝากทุกคนว่าเออ

ถ้าโฆษณาเข้าก็ยิ่งดีนะครับ

แล้วก็เก็บฟุตเล็กน้อยมาแล้วก็เอามาต่ออะไรอย่างเงี้ย
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวรอชมไปไปสุราช
เราอยากจะถ่ายแล้วก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แบบเราไปไหนเนี่ยเราก็แค่
จริงเราไม่ได้ตั้งใจจะเอากลับมาตัดเป็นคลิป
เราก็ถ่ายเก็บไว้แต่เป็นวีดีโอแค่นั้นเอง

ฝากงาน อะไรที่มันเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์
มันเป็นตัวจริงของพี่เวียเนี่ยเราอยากเห็นนะ
แต่เหมาะนะเพราะว่าพี่เวียเขาเป็นแบบสายลุย
สบายกินอยู่ง่ายนอนที่ไหนก็ได้หมด
แล้วไม่ใช่พี่บีคนเดียวนะแก๊งเพื่อนที่เพื่อนที่เขาไปด้วย
งานดีทั้งนั้นเลยนะคุณใช่ค่ะเออติดตามกันนะคะต่อเนื่องกันเลยค่ะ
กับพระเอกวิกพระรามสี่นะคะอย่างหมากปรินกันบ้าง
ก็คือเอาชื่อของตัวเองเนี่ยนะไปเป็นส่วนหนึ่งของช่องนี่แหละ
ซึ่งคอนเทนต์นอกจากจะเป็นพวกกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
รีวิวอาหารกับน้องคิมเบอร์รี่แล้วเนี่ย
เรื่องราวเกี่ยวกับการไปท่องเที่ยวของหนุ่มหมากค่ะ

แต่ละคลิปที่เขาถ่ายไว้โอ้โหบอกเลยว่าภาพสวยทั้งนั้น

อยากให้คุณผู้ชมได้เข้าไปลองชมจริงค่ะ
บอม ก็ถาม ผมว่า ดูแล้วเนี่ยรู้สึกอยากไปเที่ยวตามเลย

ส่วนใหญ่จะเป็นการท่องเที่ยวแบบแคมปิ้ง
ขึ้นเขาเข้าป่าเดินเท้าแบบลุย

ใช่ เออเขาเป็นคนเชียงมงเชียงใหม่เป็นคนเหนือนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็สุดตรงไหนรู้ไหมลุยสุด
ค่ำตรงไหนกางเต็นท์นอนตรงนั้นเลย เรียกว่าเราได้เห็นอีกหนึ่งวิถี

ในแบบที่เราแบบไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยคุณ แต่หน้าใสเธอดูสิอยู่ป่ายังหน้าใสเลยเนี่ย

คิมเบอร์รี่เขายืนขวางทางอยู่ทำไง นะคะ
คุณผู้ชมไปต่อกันดีกว่านะคะ
คนนี้พูดถึงเข้าป่าแล้วคนนี้ของจริงค่ะ
ตัวพ่อแห่งวงการท่องเที่ยว

เออพี่ติ๊กเจษฎาพรนี่แหละค่ะ

จนตอนนั้นกลายเป็นภาพจำของพี่ติ๊กไปเรียบร้อยแล้ว

อันนี้พี่ติ๊กถือว่าเป็นคนแรกเลย

รายการสิ้นสุดออกอากาศไปแล้วทางโทรทัศน์
หลังจาก ดำเนิน มายาวนาน ต่อเนื่อง สิบสี่ปีเนี่ยเราก็เอ๊ะทำไมแก๊งนี้ไปปั่นช้าจังเลยเหรอ
ตอนนี้พี่ติ๊กเขาก็เลยมาแชร์ คอนเทนต์ใน ยูทูบค่ะจะ ทำให้
พี่ติ๊กสุดหล่อของเราก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ

ก็เข้าไปดูในยูทูปของพี่ติ๊กกันได้นะคะ
เรียกว่าได้เที่ยวด้วยได้งานด้วยนะคะ